พาคุณผู้ชมไปต่อที่ประจวบนะครับมีการไปพบศพตำรวจนะฮะ
เป็นภูมิกับของสพบางสะพานเสียชีวิตปริศนาในบ้านพัก
ระหว่างที่เมื่อคืนนี้เขาไปเป็นเจ้าภาพงานศพมา
รุ่งเช้าลูกน้องจะโทรให้ไปเซ็นเอกสารติดต่อไม่ได้
พังประตูโอ้โหกลายเป็นศพไปแล้วโดยที่ไม่ทราบสาเหตุครับ
เนี่ยห้องเลขที่หนึ่งเก้าสี่ทับห้านะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านพักของข้าราชการตำรวจ
ที่เกิดเหตุก็เป็นบ้านปูนสองชั้นสีขาวเป็นบ้านพักของผู้กำกับการสอบ
บางสะพานนะเจ้าที่เข้าไปตรวจสอบไปพบศพของพันธุ์ตำรวจเอกภัยรัฐแทนสิริ
ผู้กำกับการสพบางสะพานครับนอนเสียชีวิตอยู่บนที่นอนในห้องนอนชั้นสองของบ้านพัก
สภาพศพนั้นยังสวมกางเกงนอนขายาวสีน้ำเงินนะฮะแล้วก็มีเสื้อยืดคอกลมสีขาว
กู้ชีพพยายามใช้เครื่องปั๊มหัวใจปั๊มหัวใจแต่ไม่เป็นผลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
ร้อยตำรวจเอกหญิงสายสมรภูลสิริรองสารวัตรปราบปรามสพบางสะพานบอกว่า
เมื่อคืนเนี่ยผู้ตายคือท่านผู้กำกับเดินทางไปเป็นเจ้าภาพงานศพที่จังหวัดเพชรชบุรี
ก็กลับมาที่บ้านพักตอนห้าทุ่ม กระทั่งรุ่งเช้าได้โทรศัพท์ไปเพื่อที่จะไปให้ท่านไปเซ็นเอกสาร
แต่ว่าไม่มีคนรับสายเห็นผิดสังเกตมันสายแล้วก็เลยแจ้งรองภูมิกับ
ที่มีบ้านพักติดกันกับภูมิกับไปช่วยดูหน่อยว่าท่านอยู่ที่บ้านไหมแต่รถจอดอยู่นะ
พอไปถึงประตูบ้านล็อกอยู่ครับล็อกจากข้างในแอร์ก็เปิดเชียเปิดยังเย็นเลยอยู่ที่ห้องห้องนอนชั้นบน
ก็มีการตะโกนเรียกกันเคาะประตูเรียกก็ไม่มีเสียงตอบรับเอกใจมากพยายามงัดประตูเข้าไปคุณผู้ชม
เคาะห้องนอนเรียกอีกครั้งก็ไม่ตอบครับตัดสินใจพังเข้าไปภาพที่เห็นคือภูมิกับนอนน้ำลายฟูมปากบนที่นอนไม่มีชีพจรแล้ว
กู้ชีพพยายามจะปั๊มหัวใจกระตุกหัวใจขึ้นมาแต่ก็ไม่เป็นผลแล้วก็เสียชีวิตไปก่อนนะฮะ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะฮะแล้วก็ต้องรอผลการชันสูตรสาเหตุการเสียชีวิตต่อไปว่าท่านนั้นเสียชีวิตจากสาเหตุใด
สำหรับท่านพันธุ์ตำรวจเอกภัยรัฐนั้นเป็นผู้เสียชีวิตนั้นเป็นนักเรียนในร้อยรุ่นสามสิบหกรุ่นเดียวกันกับพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
นะเดิมเนี่ยเป็นภูมิกับของสพหนองญาไซที่สุพรรณบุรี ก่อนจะย้ายมาที่สภบางสะพานเมื่อเดือนธันวาคมของปีที่ผ่านมา
แล้วก็จะเกษียณอายุราชการในปีนี้ ที่ผ่านมาก็มีปัญหาสุขภาพบ้างเป็นโรคประจำตัวบ้างคือเป็นโรคเส้นเลือดในสมองตีบ
เคยมีอาการอัมพฤกษ์แต่รักษาจนหายทำงานได้ตามปกติก็ ไม่รู้ว่าสาเหตุที่เสียชีวิตนั้นเกิดจากสาเหตุใดต้องรอการสืบสวนกันต่อไปนะครับอืม